นี่ปัญหาหมอกควันที่เชียงใหม่ยังคงวิกฤตอยู่นะครับ
แล้วก็ส่งผลให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีวิกฤตเรื่องของมลพิษมากที่สุดในโลกแล้วเช่นเดียวกัน
แล้วก็ส่งผลทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงและรายได้ของคนในพื้นที่ก็ลดลงตามไปด้วยครับ
เว็บไซต์ Air Visual ได้จัดอันดับดัชนีคุณภาพอากาศนะฮะตามเมืองท่องเที่ยวทั่วโลกจัดอันดับเชียงใหม่อยู่ที่อันดับที่หนึ่งของเมืองท่องเที่ยว
แต่ว่าเป็นอันดับหนึ่งที่เป็นเมืองที่มีมลพิษสูงที่สุดของโลก
เนื่องจากว่าบรรยากาศหมอกควันที่ปกคลุมยาวนานนับสัปดาห์ครับ
ผู้ประกอบการขับสามล้อรับจ้างบอกว่าตั้งแต่เกิดภาวะหมอกควันในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์
ทำให้นักท่องเที่ยวผู้โดยสารลดลงมากแม้ว่าจะมีการซื้อหน้ากากอนามัยมาไว้บริการก็ตาม

ตอนนี้เดือนมีนาแล้วก็วิกฤตอยู่เหมือนเดิม
เราห่วงอยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าก็
ปีใหม่ของเชียงใหม่สงกรานต์เข้ามาแล้ว
สมมุติว่าเรา หมอกควันนี่มันให้จัดการได้ก่อนนี้ก็ดี
ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ก็ยืนยันบอกว่า
จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ได้ลดลง
เนื่องจากว่ามีการจองห้องพักแล้วก็แพ็คเกจท่องเที่ยวล่วงหน้าข้ามปีไว้แล้ว
แต่ก็ยอมรับว่านักท่องเที่ยวไทยลดลงนะ
โดยมีการประเมินมูลค่าความเสียหายตอนนี้ราวหนึ่งหมื่นล้านบาทนะครับ
สาเหตุสำคัญมาจากการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์
การแก้ปัญหาหมอกควันของจังหวัดนั้นไม่ดีพอครับ
ก็เลยอยากให้รัฐบาลประสานกับประเทศเพื่อนบ้าน

เพื่อแก้ปัญหาหมอกควันให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจริงจังมากกว่านี้นะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ชี้แจง
ว่าที่ผ่านมาก็ใช้บริการหลายอย่างแล้ว

โดยเฉพาะการห้ามเผาทุกชนิดเป็นเวลาหกสิบเอ็ดวัน
ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมไปถึงสามสิบเมษายนนี้
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาหมอกควันก็ยังไม่ดีขึ้น
ทำได้เพียงแค่การฉีดน้ำให้ชุ่มชื่น
แล้วก็เอาฝุ่นควันในอากาศลดลงเพียงเท่านั้นนะครับ

ช่วยกันแก้ปัญหาให้ด้วยนะครับ